คุณแองจี้เขาหายไปไหน คุณแองจี้เขาหายไปไหน เออแองจี้หายไปไหนเนี่ย
จี้เดี๋ยวเขามาเขาอาจจะแวะเวียนไปแป๊บนึง
ดูชุดซะก่อนคนนี้บอกเลยว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงอะนะคะ
เพราะว่ามาในลุคสาวชุดดำแล้วก็ปกปิดเนื้อหนังตั้งแต่หัวจะหลดเท้าค่ะ
เรียกว่าฉีกทุกกฎของแฟชั่นกันไปเลย นี่นะคะ คิมคาเดเชียน
ใครๆก็ต้องพูดถึงชุดนี้นี่คือสุดจริงๆและอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะมีคนที่
ใส่ชุดแบบนี้มาเหมือนกัน นี่เป็นไงโอ้โห เฮ้ย แองจี้ใช่แองจี้ป่ะ
คิมคาเดเชียนหรือจะสู้ นี่ เธอทำอะไรอีกแล้วเธอ
เดี๋ยวสิแล้วรองเท้าส้นสูงทำไมไม่ใส่ล่ะ ไม่มี
มันถึงเป็นอย่างนั้นนะคะคุณ เอาถุงน่องมาทำไง
ทำไมปิดให้หมดเลยใช่ไหมไม่เห็นเลยเลยใช่ไหม

ได้ได้ยืนไว้อย่างนั้นแองจี้ยืนไว้อย่างนั้นนะ
ยังมีอีกเบรกหนึ่งที่ให้คุณได้เฉิดฉาย
เป็นคิมคาเดเชียนในวันนี้คุณยืนไว้อย่างนั้น

ช่วยซูมไปที่หน้ากากของแองจี้สักนิดนึง

ร่องของแองจี้นั้นเห็นรูจมูกโผล่ออกมาด้วยนะคะ
สวยสวยสวย ไม่แล้วไม่แล้วแล้วไป

ไปเจาะรูจมูกที่ไหนเหมือนถุงน่องลัน

ฮะไปเอาถุงน่องที่เขาใช้ขาดมาแล้วมาใช้

ไม่ใช่ แล้วขอกล้องซูมมาใกล้ๆ
เขาทาสีดำไปด้วยอะเพราะว่าเจาะรูพาดอะ

แหม ข่าวแรกไม่ขยี้เลยมาขยี้ตรงหนูนี่แหละ
กันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ

ให้เยอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป